ดูเรื่องของการเมืองกันบ้างนะครับ
เลขาธิการกรกตก็ขอให้พักการเมืองนั้น
รอความชัดเจนเรื่องของการทำป้ายหาเสียงเลือกตั้ง
ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ก่อนนะครับ
ขณะที่หัวหน้าพักประชาธิปัตย์ก็บอกว่า

บุคคลที่อยู่ในป้ายนั้นเป็นสมาชิกของพรรคด้วยหรือไม่ครับ กรณีของ ท่านนายกชวนเนี่ย ท่านเป็นผู้สมัคร ด้วย นะครับท่านเป็นสมาชิกพรรคด้วยเพราะฉะนั้นก็คงไม่มีปัญหามั้งครับ

เป็นผู้สมัครสสด้วยหรือเปล่า

คือผมยังไม่ผมผมไม่อยากให้มันเกิดความสับสนนะครับ
ก็คงจะต้องไปรอฟังข้อยุติ ที่เป็นระเบียบออกมาดีกว่า
นี่แหละฮะก็เป็นการพูดถึงเรื่องของสิ่งที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้
ขณะที่เรื่องรูปในป้ายหาเสียงครับ
คุณอภิษฎเองก็บอกว่าไม่เป็นปัญหาสำหรับพักนะ
เพราะว่าคุณชวนเองก็เป็นสมาชิกของพักแล้วก็เป็นผู้สมัครของพัก
ซึ่งต่างจากนายทักษิณและก็นางสาวยิ่งลักษณ์ที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งอยู่ต่างประเทศครับ
ด้านคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยบอกว่า
หลังคอสชปลดล็อกให้พักการเมืองทำกิจกรรม
แต่กลับพบว่ามีการข่มขู่จากข้าราชการมีสีขัดขวางไม่ให้ชาวบ้านไปพบปากกับพรรคไม่ให้ชาวบ้านไป
ไม่ให้พักไปรับฟังปัญหาของชาวบ้านด้วยนะครับ
นที่เราจะเข้าไปหาบอกว่าถ้าเข้ามานะ ก็จะ ตัดงบนู่นตัดงบนี่นะคะโดยกำลังของคนที่เป็นราชการมีสีเข้าไป ก็ การลงพื้นที่ก็ยังยากลำบากก็ยัง
มีการมีทหารมีตำรวจมีทหารนั่นแหละมาติดตามอยู่นะคะ นอกจากนี้นะครับคุณหญิงสุดารัตน์ก็ยังกล่าวถึงกรณีที่นายดอนประมัติวินัย
รัฐมนตรีต่างประเทศออกมาระบุว่า
ไม่จำเป็นต้องให้องค์กรจากต่างประเทศเข้ามาสังเกตการการเลือกตั้งในประเทศไทย
โดยบอกว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่กังวลคือการเลือกตั้งที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม
อยากฝากไปยังกรกตทำหน้าที่เป็นอิสระโปร่งใส
แล้วก็เปิดโอกาสให้มีองค์กรต่างประเทศเข้ามาสังเกตการเลือกตั้งก็ได้นะครับ
เช่นเดียวกันกับนายองอาจครามไพบูลย์ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่เห็นด้วยที่รัฐบาลมีแนวคิดนี้
เพราะหากมั่นใจว่าการเลือกตั้งนั้นจะเป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรม
ก็ไม่มีเหตุผลต้องห้ามเพราะว่ายิ่งห้ามยิ่งมีข้อคอรหาว่าการเลือกตั้งนั้นไม่ชอบมาพากล
ตอนนี้อยู่ในขั้นในชั้นของการยกร่างระเบียบเกี่ยวกับการหาเสียงที่กำหนดรูปแบบป้ายหาเสียง
โดยจะเสนอให้กรรมการกรกตนั้นเป็นผู้พิจารณา
ที่มีภาพคู่กับนายทักษิณหรือว่านางสาวยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีนั้นไม่ได้ระบุว่าห้ามเอารูปคนนั้นคนนี้ไปติด

เนื้อหาในป้ายต้องมีเท่าที่จำเป็น

หรือดูว่ากรกตนั้นจะพิจารณาเรื่องนี้อย่างไรนะครับ
อีกหนึ่งคนที่ออกมาพูดก็คือทางด้านของนายวารินบัววิรัตเลิศ
หรือว่าโหนคอมชเป็นประธานพิธีงานบริจาคทานมหากุศลครั้งที่สอง
ของมูลนิธิอาจารย์วารินเปิดวิหารหลวงปู่หมู่บ้านฮิมมา
ผ้าห่มแล้วก็ของยางชีพให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า หนึ่งพัน คน

พร้อมยืนยันการเลือกตั้งนั้นยังเป็นไปตามรถแมพเดิม
ส่วนจะเลื่อนหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์
พร้อมย้ำว่าเห็นภาพของนายกคนต่อไป

โหนวารินบอกว่าเห็นภาพนายกคนต่อไปคือ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาที่ต้องทำงานเพื่อประเทศต่อไปครับ
เจ็ดแล้วครับนะครับ ก็ยังเป็นภาพของท่านอยู่ เพราะหน้าที่ของท่านต้องทำหน้าที่ให้กับชาติบ้านเมืองก็ต้องเป็นท่านนะครับ มองมองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีการเลื่อนไหมครับ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่รัฐบาลประกาศไว้แล้ว ก็ก็เป็นตามรถแมพนั่นแหละครับ ที่ว่าจะมีการเลือกตั้งนะครับ
การขยับหรือไม่ขยับก็อยู่ที่สถานการณ์นะครับ
ซึ่งผมเล็งเห็นว่ายังไงการเลือกตั้งปรากฏขึ้นแน่นอนนะครับ

แล้วก็หลายฝ่ายออกมาโจมตีรัฐบาล

ส่วนตัวเห็นว่าเป็นหลักประชาธิปไตย
เป็นการเปิดกว้างสำหรับความคิดเห็น
เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
พร้อมขอให้ทุกฝ่ายนั้นยอมรับผลการเลือกตั้ง
และเชื่อว่าทุกอย่างน่าจะยุติธรรมกับทุกฝ่าย
เพราะว่าต่างชาติก็จับตาดูการเลือกตั้งในครั้งนี้อยู่นะครับ